หมามันก็ดมดมดมไปเรื่อยแล้วมันก็ไปโดนตรงลวด พอโดนลวดปุ๊บไฟก็ช็อตปุ๊บ คือหลังจากนั้นผมได้แค่ร้องโอ๊ยแล้วก็เรียกชื่อพี่ แค่นั้นแล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็ไปรู้อีกทีคือฟื้นที่โรงพยาบาล
สลบไป สามวัน แล้วก็ ที่ฟื้นมาก็คือวันแรกที่ฟื้นเลย
ตอบสนองคุยได้กับทุกคนแต่จำไม่ได้ว่าใครมาเยี่ยม
ต้องไปพบแพทย์ต่อเนื่องแล้วก็มีการผ่าตัดสองรอบ
ไม่เขาไม่มาคุยกับเราเลย

ก็เดินผ่านเฉยไม่เหมือนคนไม่รู้จักกัน
คือเคยมาคุยอยู่รอบเดียวแล้วเขาก็หายไปเลย พอเราแจ้ง
ไปปุ๊บเขาไม่มีแล้วก็เงียบหายไปเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเป็นลักษณะ
สถานการณ์ที่ใกล้ตัวกับใครก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นว่ามีข่าวอยู่เยอะทีเดียวนะคะที่เป็นข่าวรายวัน
ไม่ว่าจะเกิดกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทิ้งขยะล้น
ไปหน้าบ้านคนอื่นเอาถังขยะไปไว้หน้าบ้านคนอื่นนะคะจอด
รถขวางประตูจอดรถเกินไปบ้านเขานะคะปิดทางเข้าออก
บ้านหรือแม้กระทั่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะคือ
เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะส่วนใหญ่แล้วที่เราได้ยินมา
อาจจะเป็นเรื่องของ หมาเขามาทำธุระหน้าบ้านเราก็
โรครุงรังสกปรกนะคะหรือหมาเราไปทำธุระโรครุงรัง
หน้าบ้านเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้อยู่เยอะนะคะเพียง
แต่ว่ารอบนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะว่าเจ้าของสุนัขเจ็บ
ด้วยเจ็บเยอะด้วยนะคะแล้วก็คดีเนี่ยคือคนเสียหายเนี่ย
มองว่ามันนานแล้วเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ำนะคะประมาณสักสองทุ่มเสร็จสองทุ่มสองทุ่ม
ครึ่งประมาณนี้ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมของปีที่แล้วแล้วก็
รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจนถึงตอนนี้มันเหมือนมันไม่คืบหน้า
เพราะมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะใช่มันไม่มีอะไร
ซับซ้อนเลยค่ะคุณผู้ชมนักข่าวไปดูพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะ
ลักษณะที่เกิดเหตุคือว่าบ้านคือตรงที่ยืนเนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าคือเหมือนกับสองฝั่งจะเป็นที่ของใครของมัน
แล้วก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนร่วมนะคะแล้วก็ฝั่ง
บ้านผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็จะมีการขึงลวดเอาไว้สูง
จากพื้นไม่เยอะราวฟุตหนึ่งราวหนึ่งไม้บรรทัศน์ประมาณนั้น
แล้วก็มีการปล่อยกระแสไฟนะคะกระแสไฟถ้าตามข่าวคือ
เดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกันอีกทีแล้วก็ ตอนแรกก็ อาจจะ
ข่าวก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูภาพ มองลำบากจริงเพราะว่าเป็น
วดขึงเส้นเดียวไม่ได้แบบขึงเป็นแผงนะคะ
ขึงเส้นเดียวแล้วก็ตรงนั้นก็ไม่ได้มีรั้ว
ไม่ได้มีรั้วไม่ได้มีกำแพงอะไรกัน
ซึ่งตามข่าวที่นักข่าวลงพื้นที่แล้วก็เป็นข่าวกันมา

ทีนี้วันดีคืนดีเกิดเหตุกับสองพี่น้องค่ะ
สองท่านเนี่ยนะคะจูงหมาไปคนละตัวนะคะ แล้วก็เผอิญว่าหนึ่งตัวเนี่ย
จะว่าสนก็คงไม่ใช่คือเขาก็สงสัยนะคะ
ไปโดนช็อตโดนช็อตเสร็จขึ้นมาที่เจ้าของคนจูงด้วย
สลบหมาตาย เจ้าของเนี่ยเจ็บเยอะนะคะ
แล้วนี่แหละค่ะคือที่เห็นทนายรณรงค์ไม่ใช่อะไร

เขาก็เลยมาทวงถามว่าเอ๊ะมันนานไปไหมถึงไหนแล้วนะคะ
ซึ่งเราจะคุยกันในรายการวันนี้สองท่านก่อน
นายรณรงค์กำลังมานะคะอยากมาเล่าเรื่องนี้เองด้วยนะคะ
สองท่านค่ะผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็พี่ชายวันนั้นที่อยู่ด้วยกัน
ที่เป็นคนช่วยปั๊มน้องขึ้นมาประถมพยาบาล

ท่านแรกคุณเต็นต์อันนี้คนบาดเจ็บนะคะ

สวัสดีครับ
จริงตอนแรกอ่านข่าวก็เป็นข่าวแบบผ่านหูผ่านตาปกตินะ
ใช่ไหมคะไม่ว่าบ้านใครก็อาจจะมีจอดรถขวางกัน
จอดรถเกินที่ถังขยะสุนัขนะคะสัตว์เลี้ยงแมวต่าง

เพราะเอิญกระแสไฟมันลามถึงเจ้าของด้วยเรื่องใหญ่มาก
จริงแล้วเรื่องที่เกี่ยวกับสัตเลี้ยมันก็ใหญ่อยู่แล้วล่ะ

แต่ทีนี้พอมาถึงที่ตัวคุณเต็นต์เองเนี่ยมันก็ใหญ่มาก

ใครจะเล่าเรื่องวันนั้นดีใครจำได้มากกว่ากัน

เพราะเห็นตามข่าวบอกว่าตอนที่สลบไปพอฟื้นมานี่งง

คือสลบไปสามวัน

พอผ่านไปมึงจำได้วันนั้นกูไปเยี่ยมมึงมาเยี่ยมกูด้วย
หมอบอกไหมคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร

จะเป็นการลืมชั่วขณะ

เพราะว่าคือ

หมอที่เป็นเกี่ยวกับสมองเพราะว่า

ไม่ใช่คนขี้ลืมอยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่

แล้วเดี๋ยวพอเกิดกับคุณเต้นคุณอันนะจะเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ

มันต้องมืดแล้วแหละแต่ว่ามันมีไฟถนนไหม ไม่มี

เพราะว่ามันจะมีแสงไฟจากบ้านแต่ละหลัง
แล้วแล้วไฟจากบ้านคนเนี่ยเป็นไฟที่รั้ว
หรือไฟแบบเขาเปิดในบ้านแล้วมันแบบ

ไม่มีไฟรั้วของบ้านไหนเลยใน

มันจะมีแค่บ้านหลังที่มีรั้วรอบบ้านครับ
แต่พอพ้นจากบ้านหลังที่มีรั้วแล้ว
หลัง อ่า
บ้านบ้านที่เป็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ
แล้วก็บ้านผมแล้วก็บ้านญาติผม คือจะไม่มีรั้ว
เลย จะเป็นบ้านโล่ง

มันเป็นที่ร่วมที่อ่า
ญาติผมเขาซื้อ ครับ

ของ ผู้ก่อเหตุนะครับ

อะ เรื่องเกิดขึ้นประมาณ

ก็คือไปกิจกรรมของวันที่เก้า

ก็คือมันมีปั่นจักรยานอุ่นไอรัก

ทุ่มครึ่งอ่า
ผมก็เลยจุงหมาก่อน
จุงหมาไปไป ทำธุระให้เสร็จก่อน
ในที่ของป้า อ่าแล้วใช่

บ้านผมหันหน้าออกถนนใหญ่ใช่ไหมครับ

ถนนที่ผมเกิดเหตุอยู่ขวามือ

ยังไม่ได้มาฝั่งที่เป็นซอยเกิดเหตุ

เพราะมันเป็นป่าจะเข้าไปในป่าทุกวัน

จะพาไปฝั่งบ้านญาติเรานี่แหละใช่ไหมคะ

ที่บ้านญาติน่ะเขานั่งคุยกันอยู่
เพราะว่าเขาจะมีลานโล่งตรงข้างบ้านเขา

ก็เลยเออเดินจูงหมาตัวที่สองที่ทำธุระเสร็จแล้วกลับมา

เข้าไปบ้านพี่ชื่อหนึ่งเข้าไปบ้านพี่หนึ่งกัน
ครับแล้วก็ให้เขาจูงหมาตัวเมีย
ผมก็จุงตัวผู้ให้เขาจุงสนุปปี้ผมจุงชาลี
จูงคนละตัว แต่หมาเราทั้งคู่ไหม ใช่
ใช่ครับ อ๋อของคุณเต็นทั้งคู่อ่า
แต่ให้พี่จูงตัวหนึ่งแล้วไงต่อพอเข้าไปซอยนั้น
พอเดินเข้าไปยังยังไม่ทันได้เข้าซอยเลยครับปากซอยเลย
เดินเข้าไปได้ไม่กี่ก้าวเองก็โดนช็อตหมดสติไปเลย
จังหวะชาลีเนอะที่เขาไม่อยู่แล้วนะ
ชาลีเข้าไปยังไงดมกระโดดเล่นหรือยังไง
มันจะสนครับมันจะไม่โดดแต่คือ พอได้ออกจากบ้านปุ๊บ
คือดมไปเรื่อยแต่ที่ผมจูงคนเดียวสองตัวไม่ได้
มันจะชอบเล่นกันแล้วโซ่มันพันกัน
พอพันกันไปพันกันมากัดกันเอง

ก็เลยให้พี่คุณอานัทพาไปตัวหนึ่งใช่ครับ
ทีนี้ชาลีเดินคุณคุณเต็นกับชาลีเดินนำใช่ไหมคะ
เดินตามครับ พี่ พี่พี่ เข้าไปก่อน เอาเดิน ตาม ผม จูงตัวเมีย
สนุปปี้เขาสงบเสงี่ยมกว่าใช่ไหม
สนุปปี้ก็สนครับแต่ว่าแรงเขาจะไม่เยอะ
ถึงให้พี่จูงแต่คือวันนั้นสนุปปี้เขาชิดขวาของถนน
แต่ชาลีนี่ทั่วเลยศาสตร์

ก็คือพอดมไปดมมาปุ๊บก็ ไปโดนลวด ก็ช็อต
คือตามข่าวเนี่ยบอกว่าลิ้นใช่ไหมคะ
ที่ไปโดนหรือมันจังหวะยังไง

ต้องให้คนนี้เล่าแล้วสิเพราะคนนี้แบบปุ๊บไปแล้ว

คือวันนั้นน้องร้องโอ๊ยพี่ต๋อยพี่ต๋อย
ผมก็หันไปดูน้องมันหงายท้องมาแล้ว

พอปล่อยสนุปปี้ไป ผมเข้ามาหาน้อง
ผมสังเกตน้องนอนอยู่ตรงนี้
ไปหน่อยทางปากซอยก็ชาลีนอนอยู่เหมือนกัน
แล้วมันมีกระแสไฟเป็นดวงไฟออกมาจากปากไอ้ชาลี
ผมก็รู้แล้วน้องถูกไฟดูดไฟดูด
ตอนนั้นสภาพชาลีที่เราเห็นคือกระแสไฟยังออกเลยใช่ไหม
จากปากใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็นอนเขาไม่ได้คารั้วนะเขานอนแล้ว

ส่วนเต็นท์ที่ที่คุณอาแมทเห็นเต็นต์เป็นยังไงคะ

โทษนะคะมีเห็นกระแสไฟหรือว่ามีลักษณะการกระตุกหรือยังไงไหม
ก็คือนอนแข็งแต่ว่าที่ผมสังเกตเห็นคือไฟ
ไฟมันออกจากปากชาลีคือ ผมเดาได้เลยว่าน้องถูกไฟดูด
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนนั้นแวบแรกวินาทีแรกที่เห็นภาพ

ไม่รู้แต่ผมผมเดาเอาว่ามันน่าจะเป็นเส้นลวดหรือสายไฟอาจจะล่วงมาจากเสาไฟอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่แต่ได้ยินทันได้ยินเสียงคุณเต็นต์เรียกใช่ไหม
เรียกมันเรียกแล้วผมถึงได้หันไง เดินไม่ห่าง

ปั๊บ อันนี้คือสลบไปแล้ว
ผมหันพอพอผมหันไปไอ้นี่สลบสลบไปแล้ว
แล้วสภาพที่เราเห็นน้องตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คือ พอผมรู้ว่าไฟไฟมันดูดแล้วไฟมันลามที่โซ่มาที่ตัว
เพราะว่าผมใช้หลังมือแตะที่พื้น
วันนั้นฝนตกอำพำดินจะเปียก
เอาหลังมือแตะที่พื้นก่อน
คือไฟมันออกออกลงลงมาอยู่ที่ดินที่รอบตัวน้อง
ผมมาจับขากางเกงกระตุกกระตุกเพื่อที่ให้หลุดจากไอ้ไฟที่ดูดชาลี

แต่โซ่มันพันมือน้องอยู่

ไฟมันก็เล่นผมอีกช็อตผมอะ
คือชาลีเนี่ยก็คือนอนอยู่กับพื้นแล้วชาลีไม่ได้ไม่ได้ติดกับเส้นลวดอะไร
เส้นลวดมันขาด เส้นลวดคาปาก

บอกว่าคือทำไมทำไมถึงใช้ไอ้ที่จูงเป็นโซ่

ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องใช้โซ่น่ะ ในการจูงชาลีเพราะแรงเยอะ
จริงเมื่อก่อนเขาใช้แบบอื่นนะคะ
ก็ใช้จูงทั่วไปใช่ไหม แต่ชาลีกระตุกขาดหมดเลย ใช่ครับ

แล้วก็พอมาเป็นโซ่ที่เป็นโซ่เส้นเล็ก
ที่ตามร้านร้านเพชรช็อปเขาจะขาย
ที่มันจะมีห่วงเอาไว้คล้องที่แบบเอาไว้คล้องกับต้นไม้อะไรได้ อ่าอ่า

ก็เลยไปซื้อโซ่ร้านก่อสร้าง
เนี่ยเล่นเล่นโซ่ร้านก่อสร้างเลย

ทำให้ทั้ง ทั้งสองคนแบบเขาหลุดจากกระแสไฟได้

ผมดึงดึงน้องดึงขางเกงจับ

ขาขามันอะเพราะไม่ใส่รองเท้ากัน
ขามันถูกแขนผมไฟเข้าผมอีก
ผมก็เลยวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม

ตอนจับไฟเหมือนไฟไม่เข้า

วิ่งเข้าไปในบ้านเพราะบ้านอยู่ใกล้

ตรงปากไอ้ชาลี ให้ให้ มันหลุด อืมอืมอื
แล้วพอดีไปเจอน้องเขยนั่งอยู่ในบ้าน
เลยบอกให้น้องเขยอะเอา

แล้วก็ตีตีรวดอะน้องไอ้
น้องเขยผมโดนไฟดูดไปอีกคน

ตีไอ้ลวดลวดนี้อีกทีนึง

ผมก็เอาหลังมือแตะน้อง

ผมก็ลากมันออกมาให้ไกลจากตรงนั้นก่อน

จับที่ข้อมือ ไม่มี

มีมีเลือดมีมีเลือดไหลหน่อย

ตะแคงตัวมันแล้วก็เอาเอามืออะ
ปาดน้ำลายออกก็น้ำลายมันเต็มปาก

ก็ให้มันนอนให้นอนท่าปกติ

คุณอานัทฝึกหรืออะไรไงทำไมสติแบบ

บุญมากเลยนะเนี่ยคือแบบทั้งสติด้วยฝึกด้วย
แล้วเป็นช่างไฟด้วยอ้าวใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคือพอเห็นอันนั้นเป็นแบบ

ปั๊มหัวใจ ปั๊มอยู่นานไหม ใช่ครับ

แล้วผมก็จับแล้วก็มองมองที่หน้าอก

ผมว่าปั๊มไปอีกรอบนึงเริ่มมาเริ่มมา
แบบฮึบมา สังเกตจากหน้าอกอะ
แล้วที่ประจรชีพจรมันก็มา
จนจังหวะที่รู้สึกว่าโทษค่ะจนจังหวะที่รู้สึกว่าคุณเต็นต์กลับมาแล้ว
อันนั้นน่ะปั๊มอยู่นานกี่นาทีจำได้ไหมคร่าว
ชุดหนึ่ง ผมน่าจะ คือรอบรอบหนึ่งผมน่าจะปั๊ม ยี่สิบสามสิบอะรอบหนึ่ง
นี่ต้องยอมรับเลยว่าคุณอานัทเป็นคนช่วยชีวิตกลับมา
งั้นไปแล้วนะไปแล้วทั้งหมาที่รักมากแล้วก็ตัวเรานะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือจังหวะนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่ได้พ้นซะทีเดียวเพราะว่าเขาไปสลบอีกหลายวัน
แล้วก็รักษาตัวอยู่เป็นเดือนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
มาแล้วนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้กำลังเล่าอยู่เลยนะคะ
แล้วก็เราคุยกันนอกรอบด้วยคือคุณอนัทคือโชคดีที่ทำงานไฟฟ้าด้วยนะคะ

ไฟในปากชาลีอะสุนัขของคุณเต็นเนี่ยนะคะ ครับ
คือ ตกลง ตกลงชาลีไปกัด ขาดออกมา
หรือชาลีไปทำอีท่าไหนทำไมคาปาก

ชาลีคือเหมือนกับดม
ดมแล้วไปถูกไอ้สายเส้นลวดลวดเส้นนี้ อ่า
จากที่ดูคือลวดเส้นนี้น่าจะหลุดจากเสา
แล้วปลายมันก็ตะวัดมามาตกอยู่ที่ถนนทางร่วม
และไอ้ชาลีเนี่ยกระดัน
เหมือนดมแล้วปากคงไปคาบกับรั่ว

ทีนี้นะตอนที่พอคุณ
เพราะสติของคุณอานัทเลยเนอะใช่ไหม

คือพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเริ่มฟื้นกลับมา

พอพอปั๊มหัวใจแล้วน้องมันฮึบ

ก็บอกผมว่าพี่ไม่ต้องปั๊มแล้ว

ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลตกลงเขาเขา
ใครเล่าดีว่าตกลงเผชิญกับอะไรบ้าง

เป็นยังไงบ้างคะสลบไปทั้งหมดกี่วัน
น้องสลบไปสามหรือสี่ สามวัน สามวัน สาม

วันแบบที่หมอพูดกับญาติไหมคะว่า

เพราะว่าเลือดตอนนั้นคือเลือดแข็งตัวครับ

เปลี่ยนเข็มน้ำเกลือวันละ ห้ารอบหกรอบอะครับ
เพราะว่าน้ำเกลือมันไม่ไหล

มันเกิดจากอะไรไฟเหรอ มัน

ตอนนั้นคือค่าตับค่าไตคือสูงหมดเลย

พอห้าสิบห้าสิบเสร็จแล้วคุณสลบอยู่เท่าไหร่นะสามวัน

วันฟื้นขึ้นมาแล้วไงต่อ

มันอะไรมันเห็นมันรู้สึกมันเจ็บหรือมันยังไงบ้าง

ยังไงบ้าง ใช่ครับคือแบบพอ ลืมตามาปุ๊บเจอคนนั้นเจอคนนี้ อืม
มือมีแผล มันเกิดอะไรขึ้นมา

ไม่รู้เพราะว่าผมยังจำไม่ได้
แม้กระทั่งตอนที่ไฟช็อตแล้วโอ๊ยพี่ต่อย
ผมก็ยังจับไม่ได้เลยว่าผมร้องผมตะโกน
ผมรู้แค่ว่ากำลังจะเข้าไปบ้านพี่

ทีนี้ค่ะ เท่าที่คุณหมอบอกค่ะคุณอานัท
พอเขาฟื้นขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเท่ากับว่าจากห้าสิบห้า

ก็ยังนะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเหมือนเหมือนสมองเบอร์

ทีนี้เนี่ยที่เราเห็นตามร่างกายแล้วก็ตามข่าวเนี่ย
บอกว่าต้องเอาเนื้อตรงนั้นมาแปะต้องเอาเนื้อตรงนี้มาแปะเนี่ย
ก็คือจากเนื้อที่มันแบบเหมือนกับไหม้ออกไปเหรอคะเต็นท์
คืออย่างนี้ครับมันมันเป็นแผล
คือถ้าถ้าตามรูปที่

ก็คือ สองเดือนก็ยังไม่มีเนื้อ
มันยังไม่มีหนังเต็มคือมันมีแค่เนื้อขึ้นมาหน่อยเดียว
หมอก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น แผลอย่างนี้
ปกติแล้วมันจะไม่สร้างมันจะไม่สามารถสร้างหนังขึ้นมาเองได้แล้ว
ใช่ครับก็คือก็เลยนัดผ่าตัดครั้งแรกคือ
เอา หนังที่หน้าขา ถ่ายหนังที่หน้าขาออกมา
แล้วก็มาแปะ แผล ใหญ่เท่าประมาณโทรศัพท์ครับ

ใช่ครับก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่ตรงนี้ อืม
ต้องทำแบบนี้อยู่หลายจุดไหมของร่างกาย
ก็รอบแรกคือที่นิ้วแล้วก็ที่ข้อมือ
รอบที่สองนิ้วคือรอบแรกที่แก้มา
ก็คือนิ้วมันยังไม่ได้ถึงขั้นนี้นะครับ
คือปลายมันจะแบบงออย่างนี้
ก็เลยต้องหมอนัดอีก
คือเอาเนื้อตรงช่วงเอวเนี่ยครับ มาโปะ
คือผ่าตัดแล้วก็ดามดามเหล็กไว้ที่เข้าไปเล็บ
เข้าไปเล็บไว้ไม่ให้เอ็นมันไอ้นี่
ก็ เล็บยังมีรอยอยู่เลยครับเพราะว่าเล็บมันโค้งลงไม่ได้

ใช่ครับคือเหล็กมันสวนอยู่ไงครับ
เล็บเราปกติตรงปลายมันจะโค้งลง

หลังที่โดนนี่ก็คือตอนจังหวะที่ช็อต

รักษาตัวเดี๋ยวนะคะสลบไปสามวัน

รักษาตัวผ่าตัดทั้งหมดกี่ครั้ง

ตัดสองครั้งอยู่ในโรงพยาบาลกี่เดือนคะ

อยู่เป็นวันครับผมก็รอบแรก
ผมเกิดเหตุวันที่เก้าใช่ไหมครับ
ออกจากโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบมา
รักษาตัวที่บ้านแต่ยังต้องล้างแผลทุกวัน
ต้องล้างแผลแล้วก็เปลี่ยนครีมทุกวัน
แล้วหมอบอกไหมคะว่าภายในอวัยวะภายในตับไต

หลังจากนั้นคือหมอเลือดนัดไป

คือไปเช็คภาวะค่าเลือด
เลือดเลือดข้น เลือดเลือดเหนียวตัว

ฉันใช้คำถูกไหมถ้าเอาคำคุณเต็นที่บอก
คือว่าที่เลือดมีปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับ
กึ่งกึ่งเกือบเกือบจะสุก

ใช้คำถูกหรือเปล่าหมอพูดอย่างนี้ป่ะ อ่า ใช่ครับ น่าจะประมาณนั้นครับ
หลังจากที่เป็นข่าวนักข่าวก็ตามให้กันหลายที่นะคะ
แล้วก็ทราบว่าจากการเกิดเหตุการณ์
ค่ำวันที่เก้าธันวาคมปีหกหนึ่งปีที่แล้วนะคะ
โดยสำนวนจากตำรวจเนี่ยไปถึงมืออัยการเนี่ยส่งไปวันที่สามเอ้ยสิบสามสิงหาคมที่เพิ่งจะผ่านมา ช้าเหรอ ครับ ครับ ช้ามากเลยก็เรื่องมันเกิดตั้งแต่ธันวาใช่ไหมธันวามกรากุมภา
กฎาสิงหาแปดเดือน
คดีเขาเนี่ยตัวเขานอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลต้องหลายคืน
มารักษาตัวอยู่บ้านแบบไม่ให้ทำงานเลยสองเดือนกว่า
แล้วข้อหาที่ส่งไป
เป็นข้อหาแค่ทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายสาหัส
กับข้อหาทำให้เสียทรัพย์ก็คือข้อหาที่ทำให้หมาเขาตาย
แค่นั้นแต่ข้อหาพยายามฆ่าไม่ได้ใส่มาด้วย
ทั้งที่แนวกฎหมายของสารดีกาในกรณีรั้วไฟฟ้า
มันมีหลักวางไว้ชัดเจนว่ามันเล็งเห็นผลได้
ผมถามทาง ตำรวจว่าไอ้ลวดที่มาส่อเนี่ยอ๋ อ
มันต่อไฟบ้านหรือไฟแบต

ไฟบ้านตัวนี้มันช็อตคนแล้วตายมันเล็งเห็นผลของการกระทำได้
คือ สองข้อกล่าวหาที่ส่งไปนะคะ
ทำร้ายร่างกายจนเจ็บสาหัสแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเสียทรัพย์เนี่ยนะคะ
คือทนายรณรงค์มองว่าเบาเกินไป
เพราะเพราะเคยมีคำพิพากษาสารดีกา
ว่ารักษณะใกล้เคียงหรือแบบเดียวกันนี้

คือคดีนี้ถ้าตำรวจเขาสอบจริง
เขาจะพบว่าถ้าไปถึงมือหมอช้าเนี่ยยังไงก็ตาย
เลือดสุกยังไงก็ตายถ้าถ้าไม่ปั๊มหัวใจขึ้นมายังไงก็ตาย
คือประเด็นตรงนี้มันก็ต้องสอบไปในสำนวนด้วย
ไม่ใช่ว่าจะทำเป็นคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็ส่งอายการไป
ตอนที่บอกว่าเป็นเป็นไฟขนาดไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่ถามคนนี้เลยค่ะช่างไฟคุณอานัท
คือตอนนั้นเนี่ยมารู้ตอนไหนว่าเหตุที่เกิดกับน้องเป็นไฟบ้านคะ
คือมารู้ ตอนคือที่เห็นเลยคือตอน ตอนรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
ตอนคือสว่างแล้วก็คือเราก็มาดูว่าไอ้รวดเนี่ยมันมีสายมาจากไหน
แล้วเราก็ดูตามสายไป แล้วสายมันไปลงที่เบรกเกอร์ไอ้คัทเอาท์ที่อยู่ข้างๆบ้านเขาอะ สายมัน
สายมันต่อจากไอ้คัทเอาท์ตัวนี้
ก็ตอบเหมือนแบบไฟในบ้านเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้ว เมื่อวันที่น้องถูกไฟช็อตอะ
พี่สาวมองเห็นว่าหลังจากช่วยน้องแล้วนะ
เห็นผู้ชายเจ้าของบ้านนะที่เป็นผู้ชายครับ
เขาออกมาสับไอ้คันเอาตัวนี้ลงแล้วเขาเข้าบ้านไปเลย

นี่จะถามว่าตอนที่มันฉุกระหุกชุลมุนเนี่ยเสียงมันดังแล้ว
แล้วเจ้าของบ้านเจ้าของรั้วเจ้าของเส้นรั่วที่ว่านี้ออกมาไหม
ไม่ได้ออกมาดู พี่สาว ออกออกมาที่หลัง

แล้วได้ทันพูดคุยกันไหมคะว่าพี่มันอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือณตอนนั้นคือผมอยู่กับไอ้นี่ปั๊มอยู่กับน้องครับ
แต่ส่วนพวกพี่สาวกับน้องพวกอะไรเขาจะอยู่บนถนน
เพราะผมไล่บอกยังไม่ต้องลงมา
พี่สาวผมเห็นว่าผู้ชายเจ้าของบ้านนะครับ
เขามาปิดเขามาโยกคัทเอาท์ลงแล้วเข้าบ้านไปเลย
แล้วแล้วแล้วเราก็ไปไล่ดูใหม่ในวันถัดไปไหมคะว่าก็คือต่อมาจาก

ขนาดไฟไม่ต้องถามมั้ง
ใช่ไหมคะขนาดไฟบ้านคืออันตรายแน่นอน
มันไม่เหมือนกับที่เราเรียนถามนอกรอบบอกว่า
มันคล้ายกับเวลาที่แบบเขาอาจจะมีบางคนเขาอาจจะแบบกัน
สิงสาราสัตว์เข้าบ้านน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแบบ

สะดุ้งคุณอนาก็อธิบายบอกไม่ใช่เพราะมันขนาดไฟบ้านไฟบ้านก็คือแรงมาก
ใช่ไหมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวจะคุยกับภูมิกับ
ถ้าที่ฉันเข้าใจไม่ผิดภูมิกับณวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นคนละท่านกับตอนที่เกิดเหตุหรือเปล่า

น่าจะเป็นคนละท่านกับตอนที่เกิดเหตุของสพบางบัวทอง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าถ้าทนายมองว่าข้อหาสองข้อหากล่าวหานี้
ไม่เป็นไปตามแนวคำพิพากษาสารดีกาซึ่งได้พิพากษาเอาไว้แล้ว

ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าตกลงได้คุยค่าเสียหายไหม
คุยกันยังไงกับเพื่อนบ้านเพราะห่างกันแค่ซอยกั้นเองนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวถ้าได้สายซึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะได้นะคะ
น่าจะได้คุยกับผู้กำกับสพบางบัวทองที่นนท์นะคะ
ภูมิกับศิรพบท่านตอนตอนแรกที่เราติดต่อไป

คือ การที่แนวคำพิพากษาศาลฎีกาบอกเอาไว้เนี่ยนะคะ ใน
ในแต่ละคำพิพากษาที่บอกว่าเป็นแนวเนี่ย
ผู้บาดเจ็บขึ้นอยู่กับผู้บาดเจ็บไหมว่าเจ็บแค่
คือมีทั้งตายแล้วก็ไม่ตาย
แต่โดยหลักก็คือเขาดูว่าจุดที่คุณล้อมเนี่ย
คนทั่วไปมันเข้าถึงได้ไหม มันเข้า
ถ้ามันเป็นรั้วด้านนอกนอกตัวบ้านหรือว่าตรงรั้วพื้นที่บ้านเนี่ย

เอาแล้วอย่างนี้จะนับว่าเป็นอะไรรั้วบ้านเขา
ที่โดนกันเรื่องของเจตนาค่าก็แบบนี้เลย
เอารั้วไว้แบบนี้แต่นี่คือเคสนี้ไม่ตายก็ต้องเป็นข้อหาพยายามฆ่า
แต่ทีนี้ที่มันจะไม่ผิดก็คือคุณล้อมรั้วไว้เนี่ย
แล้วไว้ในห้องห้องของคุณเนี่ย
อยู่ในพื้นที่บ้านเขาแบบสมมุตินะ เขยิบเข้าไปนิดนึงอะ ครับ ครับ
ก็ที่โดนตั้งข้อหาเจตนาฆ่าก็โดนแบบนี้กันทั้งหมดทั้งนั้นอะบาง
คนเอาไปล้อมไว้ทุ่งนาอย่างเงี้ยเด็กมาเล่นเด็กก็โดน
ไฟช็อตหรืออย่างล่าสุดเนี่ยล้อมไว้เนี่ยเด็กเตะบอลเตะก็เตะ
ไปโดน ถ้าเอาตามแนวคำพิพากษาที่เคยมีคดีกันแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่เกี่ยวกับว่าตายเจ็บเจ็บสาหัสเจ็บแค่ไหนไม่เกี่ยว
มันคงจะต้องดูอย่างหนึ่งก็คือกระแสไฟฟ้าที่เอามาต่อเนี่ยมัน
เป็นกระแสไฟฟ้าแรงขนาดไหน
ซึ่งถ้าเข้ารักษณะสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไฟบ้านเนี่ย
ก็คือมันเล็งเห็นผลได้ว่าถ้าคนมาช็อตเนี่ยยังไงก็ตาย
เรียนถามเรียนถามคุณอานัทขอความรู้
โวลต์เนี่ยยังไงโดนเนี่ยก็ถึงชีวิต
เข้าใจถูกไหมคะ ยังไงก็ถึงใช่ไหมคะ เอ่อ แน่นอนครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกระแสไฟที่เคยมีคดีอื่นๆมา

ส่วนใหญ่ก็ตายไม่ค่อยมีคนรอด

คือโดนแล้วยังไงก็ตายเว้นแต่ว่าเป็นไฟแบตไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย

มันสามารถแบบดูเฉพาะเจาะจงได้ไหมคะ
ว่าจริงแล้วป้องกันสิงสาราสัตว์
อันนี้เผอิญเจ้าของไปดันจับไว้ด้วยก็เลยถึงตัวเขา

ป้ายบอกว่าตรงนี้มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงผ่านเนี่ย

คุณทำมาแบบไม่ได้สนใจคนรอบข้างเลย

แต่อย่างน้อยเนี่ยคนรอบข้างจะได้ระมัดระวัง

รู้ว่าวิ่งเข้ามาแล้วคนไม่รู้เรื่องก็ไปเตะเอา
ทำไงอะ อะเดี๋ยวที่ฉันถามอีกหนึ่งท่านนะคะภูมิกับสภบางบัวทองนะคะ
พันตำรวจเอกศิรภพอนุสิรินะคะผู้กำกับสวัสดีค่ะ ค่ะผู้กำกับดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าท่านผู้ ครับ สวัสดีครับ
กลับมาที่บางบัวทองเนี่ยเพิ่งจะมาต้นปีนี้ป่ะคะ ครับคำสั่งล่า
อ่าท่านค่ะเอ่อตกลงเอางี้นะคะ
ถ้าเอาจากที่เราคุยกันเนี่ย
ทนายรณรงค์เนี่ยบอกว่าการตั้งสองข้อกล่าวหาไป
คือทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายจนถึงสาหัส

อาจจะเบากว่าที่เคยมีคำพิพากษาสารดีกา

ได้เหมือนคดีอื่นที่ที่ตัดสินสารดีกาไปแล้วได้ไหมคะ
มันต้องดูที่ข้อเท็จจริงของแต่ละแต่ละคดีคดีครับ
มันมีดีกากลับไปกลับมาอยู่สองเรื่อง
แล้วแต่ข้อเท็จจริงครับแล้วแต่ข้อจริงของแต่ละคดี
ครับ ค่ะ เอ่อส่วนใหญ่แล้วข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน
จะอยู่ที่อะไรคะอยู่ที่ผู้เสียหายว่าถึงระดับไหน

ต้องดูว่าสถานที่ที่เขาปล่อยกระแสไฟ
อยู่ข้างตรงข้างทางย่อมเล็งเห็นผล
หรือไม่ที่ว่าจะคนที่จะไปโดน
หรือเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สินอื่น
หรือ คือดูที่เจตนาครับเจตนาเขาย่อมเล็งเห็นผล
หรือไม่ว่าการกระทำของเขาเนี่ย
แล้วทางทางการสอบสวนนะคะในในส่วนของชั้นตำรวจเนี่ยค่ะท่านค่ะ
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีเจตนาอะไร
ในการขึงรวดแล้วใช้ไฟบ้านคะ

คือคดีนี้เกิดก่อนที่ผมจะมา
ครับแล้วก็ส่งสำนวนส่งฟ้องส่งพนักงานอายการไปก่อนแล้วครับ

ส่งอายการสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะท่าน

แต่ว่าสอบการเขียนสำนวนไปก่อนแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่คือคดีนี้มีการแจ้งข้อเก่าหาผู้ต้องหา

ก็เลยการที่จะพอเขาสรุปเสร็จ
ได้แล้วก็นัดผู้ต้องหาไปส่งเพิ่งส่ง

เหนือจากเรื่องของสถานที่แล้วเนี่ย
ไฟเนี่ยไฟใช้แรงเบาแค่ไหนเนี่ย
มีผลต่อการตั้งข้อหาด้วยไหมคะ
มีผลครับมีผลครับเพราะว่า มันต่อถึงเจตนา

โดนหรือสัตว์ไปโดนหรืออย่างอื่นไปโดนอ่า
หรือทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายถึงกับสาหัส

ค่ะท่าน แล้วสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่เห็นเจตนาได้ว่าถึงแค่ไหนคะท่าน ได้ครับ
ก็ก็น่าจะถึงอันตรายแก่ชีวิตได้ครับถ้าหากว่าคนไปโดน ไปถูกก็ อ่า เอ่อ
งั้นข้อที่สามค่ะข้อที่สามเนี่ยการที่เกิดผลแล้วเนี่ยนะคะ
เกิดกับใครเกิดมากแค่ไหนมีผลต่อการตั้งข้อหาไหมคะ
ต้องดูที่เจตนาก่อนครับ ที่เจตนาว่าเขากระทำแล้วก็ มันย่อมได้เห็นผล
หรือไม่ว่าว่าจะเกิด ก่อให้เกิดอันตรายกับคนอื่นเนี่ยหรือคนที่เดินไปเดินมาเนี่ย
ได้หรือไม่ครับแต่ว่า การที่เกิดแล้วผลไปขนาดไหนมัน
มันก็ สามารถใช้มันประกอบการพิจารณาในการมีความเห็นทางคดีได้เช่นกันครับ
ผู้กำกับคะไฟสองร้อยยี่สิบซึ่งเป็นไฟบ้านอันนี้ฉันก็ฟังล้วนเลยเนี่ยนะคะ
จากที่บอกข้อเท็จจริงเนี่ย ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยนะคะแล้วก็ขึงเอาไว้ตรงรั้ว
โดยที่ไม่ได้มีป้ายกั้นคำว่าขึงไว้ตรงรั้วเนี่ยก็เอาล่ะ
เดี๋ยวคงไปพิสูจน์กันว่าในหรือนอกแต่คำถามคือว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
ยังไงความผิดก็ไม่เกินทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
จะอยู่ที่แค่ทำร้ายร่างกายจะไม่มีเจตนาฆ่าทำอะไรอะ ทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิต
คือจะไม่ไม่เกินทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
ต้องดูครับว่าบ้านรั้วบ้านมันอยู่ริมถนนที่ประชาชนใช้สัญจรไปมา
หรืออยู่ใกล้เคียงใกล้ชิดที่สามารถ บุคคลทั่วไปพอจะเดาได้
พอจะคาดได้พอจะเล็งเห็นผลได้ว่าสมมุติว่าริมถนนที่คนเดินผ่านเยอะหรือ
คน สามารถ ไปถึงจุดที่ว่าได้รับอันตรายได้จากการที่เขาขึงขึงลวดนะครับ

สมมุติว่าหรือว่าดูแล้วเนี่ย
ถ้าเขายังไม่พอใจข้อกล่าวหาที่ส่งไปในชั้นอายการ
คำถามคือว่าผู้เสียหายมีสิทธิ์อะไรในการเรียกร้อง

ก็สามารถขอความเป็นธรรมจากทางอายการพนักงานอายการก็ได้ครับ
นะพนักงานอัยการเขาก็ยังมีอำนาจที่จะสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเอ่อ
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมสอบสวนเพิ่มเติม อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

ก็คือถ้าสมมุติในชั้นนี้ถ้าจะไปร้องก็คือต้องไปที่อายการเลยใช่ไหมคะ

ครับหรือมาร้องขอความเป็นธรรมที่ที่ผมก็ได้ที่โรงพักก็ได้เดี๋ยวผมจะ
ง่ายกว่าดีไหมคะ

ขอบคุณผู้กำกับนะคะเวลาเราน้อยเดี๋ยววันหลังเราคุยกันใหม่นะคะ

ค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับ
เอาไงยังไม่ได้คุยเรื่องความเสียหายนี่เลยนะ

ก็ต้องขอความเป็นธรรมไปยังท่านพนักงานอายการนะครับ
ตาม ก็ก็ไป แล้วไม่ไปหาภูมิกับก่อนเหรอ

แต่ว่าทางเราเราก็เตรียมจะยื่นท่านอายการอยู่แล้ว

ไปเบาเนอะทนายเอรณรงค์เนอะ

เราต้องการทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกฎหมาย
คือถ้าเกิดว่าทำแล้วมันเจ็บแค่โทษนี้
ถ้าคนอื่นเขาทำเรียนแบบบ้าง

นี่เข้าใจคือคุณกำลังจะหมายถึงว่าคือมาตรฐาน
ใช่ไหมคะมาตรฐานคือถ้าเทียบที่คำพิพากษาสารดีกาอะไรอย่างนี้
อื่นเนี่ยเขาจะต้องสร้างมาตรฐานร่วมกันยังไง

คือจนถึงตอนนี้เรื่องแพ่งหมายถึงคดีเรื่องชดใช้ชดเชยค่าเสียหาย

ที่มาคุยกับผมที่บ้านผมนะครับ
คือตัวผู้ก่อเหตุเองเขาไม่มา

ผมชี้แจงในส่วนต่างแล้วผมเรียกเขาไปอยู่ที่เจ็ดแสนบาท อืม
ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่ค่อยมีเงินอะไรอย่างนี้ครับ
ก็นั่งคุยกันพักนึงแล้วเขาก็กลับบ้านไป
แล้วเขาก็หายเงียบไปพักนึง
แล้วเขาติดต่อไปที่พี่สาวผม
พี่สาวที่เป็นลูกป้าอีกคนนึง
ก็ไปเจรจาต่อรอง

จบเรื่องได้ไหม แค่แสนเดียว
ซึ่งทางเราไม่ตกลง

รักษาตัวไปเท่าไหร่คะคุณเต็น
คือในส่วนของการรักษาตัวครับ

แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในส่วนที่จำเป็นที่ผมจะต้องมาเป็น

แล้วก็มีในส่วนต่างก็คือค่าค่านอนโรงพยาบาลคือนอนห้องพิเศษ

เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องทางแพ่งคือเรื่องค่าเสียหาย ครับ

ก็ต้องรอเดี๋ยวท่านอายการฟ้องก่อนเดี๋ยวก็ไปเรียกกันเพิ่ม
ก็เรียกไปตลอดทั้งชีวิตเพราะว่าเขาทำชีวิตเขาเปลี่ยน
ส่วนเรื่องข้อหาอันนี้เดี๋ยวก็ไปทั้งภูมิกับ
แล้วก็ส่งเรื่องทางท่านอายการด้วยใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ค่ะคือจริงคดีมันไม่มีอะไรซับซ้อน
แต่ว่ามันจะไปได้ถึงแค่ไหนกับความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่ง

ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วหยุดหายใจไปแล้วเรียบร้อย
ถ้าพี่ไม่ปั๊มขึ้นมาคุณอนาไม่ปั๊มขึ้นมาไปแล้ว
นะคะยังไม่ได้พูดถึงชาลีเลยยังไงขอแสดงความเสียใจ
ทราบว่าเป็นสุนัขที่รักมากนะคะ
เดี๋ยวตามคดีกันต่อถ้ามีอะไรสรุปเดี๋ยวเราคงได้คุยกัน
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ทนายเอกด้วยขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์น้ำท่วม
ได้กับไทยรัฐนิวส์โชว์ทุกแง่มุมนะคะ